หล่อใสเป็นเหตุทำให้งานเข้าดาราคนนี้อีกแล้ว
หลังมาอย่างที่บอกไปในโลกโซเชียล
อะไรก็ปลอมขยันกันสร้างแอคเคาน์ใหม่เรื่อยเลยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่านักแสดงคนนี้ก็โดนกับมือดีด้วยเหมือนกันค่ะ

แอคเคาน์ในเว็บไซต์ยอดนิยมของแดนมังกร
อย่างหวยป๋อค่ะพร้อมกับอธิบายตัวตน
ด้วยว่าถ้าใครอยากได้รูปถ่ายลายเซ็นต์ของทอย
อันนี้คนตัวปลอมนะฮะให้ส่งเงินมาพร้อมกับที่อยู่มา
ถ้าคิดจริงนะถ้าเราเป็นแฟนคลับ
เราก็น่าจะพอคิดได้แล้วนะว่าศิลปินเหรอ
จะเรียกร้องเงินจากแฟนคลับใช่ไหม
เจ้าตัวก็ได้โพสต์ชี้แจงในอินสตราแกรมส่วนตัว
ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะเออเลิศอยู่
บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นหวยป่อนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาถามว่าเล่นแอคเคาน์นี้หรือเปล่า
ทุกคนต้องระวังผู้ไม่หวังดีด้วย
ฝากเตือนต่อต่อกันไปด้วยนะครับ
ถ้าผมเริ่มเล่นเนี่ยทอยบอกว่าเดี๋ยวบอกเลย
ฝากแชร์กันด้วยแล้วก็ขอบคุณมาด้วย
แล้วก็พอเห็นแบบนี้ค่ะแฟนคลับทั้งคนไทย
แล้วก็คนจีนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมายนะฮะ
ซึ่งก็หวังว่าคงจะไม่มีใครหลงกลโอนเงินไปให้
เพื่อแลกกับรูปแล้วก็ลายเซ็นของหนุ่มทอย
แอคเคาน์ปลอมดังกล่าวที่ไปสร้างเงื่อนไขปลอมแบบ

เดี๋ยวนี้คนเขารู้ทันแล้วเนอะ
เอาเป็นว่าใครที่ติดตามแบบนี้ก็
ก่อนจะฟอลโลใครก็ลองเช็คยอดฟอลโลเขานิดนึง

แต่ถ้าเกิดว่ามาหากินแบบนี้นะคุณผู้ชมเตือนไว้เลย

เขาไม่มาเรียรายเงินจากเหล่าแฟนคลับอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชม
แล้วการปลอมแปลงหรือว่าการแฮ็กแอคเคาน์
ผิดกฎหมาย เกิดขึ้นบ่อยครั้งด้วยแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีกันด้วยวันนี้